หกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ

วันนี้เป็นคำเตือนจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ

เก้าจังหวัดเตรียมรับมือและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำ
ซึ่งเป็นผลกระทบจากการระบายน้ำเพิ่ม
จากเขื่อนเจ้าพระยาและเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์
เอาละครับผมจะเริ่มจากเขื่อนเจ้าพระยาก่อน
ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกับคุณผู้ชม
ก่อนว่าเขื่อนเจ้าพระยาไม่ใช่เขื่อนกักเก็บน้ำ
เป็นเขื่อนกั้นน้ำ ทำหน้าที่คอยคุมจังหวะการระบายน้ำ
ถ้าเขื่อนเจ้าพระยาระบายน้ำตามแผนที่เขาบอกมานะครับ

ชัยนาธเจอก่อน ถัดมาสิงห์บุรี ลพบุรีนะฮะอ่างทอง
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่รับน้ำด้านข้างก็โดนนะครับ
ส่วนเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิทธิ์ฮะที่ถ้าไม่ระบายมันเต็ม
มันเต็มแล้วเดี๋ยวความมั่นคงของเขื่อนมันจะน้อยลง
ที่เขาระบาย หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะ
ระบายออกมานะ จังหวัดที่จะต้องน่าเป็นห่วงนะครับ
เพราะว่าแม่น้ำ เจ้าพระยาเนี่ย
จากเจ้าพระยาเขื่อนเจ้าพระยาลงมากับเขื่อนป่าศักดิ์อยุธยาครับ
พระนครศรีอยุธยาจะเป็นศูนย์รวมของน้ำที่มาจากทั้งสองเขื่อนที่ผมว่าไป
จากนั้นนะครับลงมานะฮะเขื่อนป่าศักดิ์สระบุรีโดนก่อนนะครับ
พอมาบรรจบกันที่พระนครศรีอยุธยาปั๊บจากนั้นครับ
ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพมหานคร ท่านต้องเตรียมนะครับ
นี่คือเส้นทางน้ำแล้วก็ความจำเป็นที่ต้องระบายน้ำจากทั้งสองเขื่อน
ที่ประชาชนจังหวัดที่อยู่ท้ายเขื่อนลุ่มน้ำเจ้าพระยาจะได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนครับ ค่ะ
แล้วถ้าไปดูเนี่ยนะคะก็มีได้รับผลกระทบแล้วตามเส้นทางที่คุณณัฐพงศ์ได้อธิบายไว้เนี่ยนะคะ
ชาวบ้านในเขตเก้าจังหวัดเดี๋ยวไล่ๆไปเลยนะคะที่โดนแล้วเนี่ยก็คือที่อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีชุมชนเริงรางกว่าสามสิบหลังคาเรือนต้องช่วยกันค่ะ
ขนย้ายข้าวของเครื่องใช้ไฟฟ้าออกมาเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำมาแล้วค่ะ ขึ้นสูงสองเมตรนะคะถูกน้ำท่วมบางบ้านก็ท่วมสูงสองเมตรเลยนะคะ นั่น
อันนี้ก็คือจากการระบายน้ำของเขื่อนป่าศักดิ์ชนลสิตนั่นเองนะคะแล้วน้ำเนี่ยเขาบอกว่าเวลามามันทำให้น้ำในพื้นที่เนี่ยระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาตอนนี้คนที่อยู่ริมแม่น้ำป่าศักดิ์ก็โดนน้ำท่วมแล้วนะคะนี่ค่ะส่วนที่จังหวัดอ่างทองน้ำเจ้าพระยาล้นตลิ่งค่ะขยายวงเข้า
ถนนเสียหายด้านข้างพังแล้วค่ะ นะคะมูลนิธิร่วมกตัญญูต้องไปช่วยเหลือประชาชนนะคะช่วยย้ายผู้ป่วยคนแก่แล้วก็ส่งสิ่งของความช่วยเหลือค่ะตำรวจเองตอนนี้ที่สภ.ป่าโมกก็ต้องเข้าไปดูแลความปลอดภัยของทรัพย์สินแล้วก็ดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วข้ามไปที่พื้นที่ตำบลโรงช้างด้วยนะคะ ปทุมธานีค่ะ น้ำเข้าท่วมวัดเกรินที่อยู่ริมแม่น้ำ
เลยเจอน้ำท่วมแล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำด้วยไม่มีเขื่อนกันด้วยนะคะน้ำเนี่ยท่วมลานวัดสูง๖๐เซนติเมตรปีนี้น้ำมาเร็วมากเขาบอกมาตอนกลางคืนญาติโยมตอนนี้จะมาวัดก็ใช้เรือเข้ามาเนี่ยค่ะครับโอ้โหนะคะน้ำเนี่ยไหลผ่านสถานีวัดน้ำอำเภอบางไซจังหวัดพระนครศรีอยุธยา๓๒๐๐ลูกบาทเมตรต่อวินาทีนะคะตอนนี้สองฝั่งเจ้าพญา
ต้องเตรียมเก็บย้ายสิ่งของเครื่องใช้ด้วยนะคะ เท่าที่ฟังจากคุณวราพรมานี่แสดงว่าน้ำประชิดกรุงเทพแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย ค่ะ
โอ้โหเนี่ยครับก็เขามีการเตือนนะฮะ ในกรุงเทพมหานครนะครับ
บางซื่อดุสิตพระนครสัมพันธวงศ์แล้วมีเขตอะไรอีกบ้างครับคุณวราพรฮะ
ก็มีบางคอแหลมยานาวาคลองเตยบางกอกน้อยคลองศาล
คุณผู้ชมที่อยู่ในย่านนี้เตรียมเก็บของขึ้นที่สูงนะคะ
แล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะ